ตำรวจภูทรชะอำจังหวัดเพชรชบุรีตอนนี้กำลังเร่งล่าตัวเลย
เพราะว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
จากนั้นคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์ยิงใส่รถเก่งครับคุณผู้ชม
มีคลิปวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันหน่อยเสียงปืนดัง
ปั้งปั้งปั้งสามนัดนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลั่นถนนเลย
นะครับและกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านขายเนื้อหมูริมถนน
เพชรเกษมพื้นที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยก็
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะฮะแต่ว่าค่อนข้างมืด
นิดหนึ่งแต่เสียงปืนเนี่ยชัดเจนเลยนะฮะโดยคนร้ายเนี่ยเป็น
ชายวัยรุ่นสวมเสื้อสีส้มกางเกงขายาวขี่รถจักรยานยนต์ตาม
ถึงจุดตรงนี้ก็มีการกระหน่ำยิงใส่รถเก๋งไปสามนัดและ
จากนั้นก็รีบขี่รถย้อนสอนหลบหนีไปนะครับเขาบอกว่าเหตุ
การนี้นะคนในรถปลอดภัยนะคุณนะแม้ว่าจะโดนจ่อยิงถึง
นัดแบบนี้ก็ตามนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน
ครึ่งของวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ทีมข่าวของ
เราไปเจอคนขับรถเก๋งคันที่ถูกไล่ยิงเนี่ยนะฮะก็คือนาย
อธิวัฒน์ครับนายอธิวัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุ
คือเย็นวันที่ สามสิบ มีนาคมเนี่ยตัวเขากับเพื่อนเนี่ยไปมี
เรื่องทะเลาะวิวาสชกต่อยกับเจ้าของอู่ซ่อมรถบริเวณสี่แยก
ไฟแดงชะอำเนื่องจากเขานำรถจักรยานยนต์ไปซ่อมแต่อู่เนี่ย
ใช้เวลากว่า สาม เดือนก็ยังซ่อมไม่เสร็จสักทีนะฮะ
การนี้มีการแจ้งความกันเอาไว้ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะฮะ
ก็นึกว่าจบตรงนั้นแล้วนะ ต่อมาตัวเขาเองกับแฟนสาวเนี่ย ค่ะ
พร้อมเพื่อนกับเพื่อนรวมสี่คน ได้พากันขับรถไปกินข้าว
อำเภอหัวหินขากลับก็มาส่งรุ่นพี่ที่โรงพักที่สพชะอำ
เพื่อจะเอารถจักรยานยนต์ที่จอดฝากไว้นะฮะแต่เมื่อขับรถ
ออกมาจากโรงพักเส้นทางมันต้องผ่านอู่ของคู่กรณีนี่แหละฮะ
และพอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าถูกคนร้ายกระหน่ำยิงเข้า
มาที่ท้ายรถหลายนัดนะฮะจนยางหลังขวาเนี่ยแตกตอนนั้นเขาต้องโหเอาชีวิตรอดคุณ เขาและคนในรถเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดฮะเร่งเครื่องหนีออกมาแม้ว่ายางหลังขวาเนี่ยมันจะแตกไปแล้วก็ตามแต่ก็บี้ถนนมาเนี่ยนะฮะนี่บี้ถนนมาและทีนี้แจ้งตำ ค่ะ
รวจให้มาช่วยเหลือครับเบื้องต้นตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปก็ต้องดูว่าเอ๊ะเป็นเรื่องราวที่ไปมีเรื่องกับอู่ซ่อมรถ